ครบรอบร้อยวันการเสียชีวิตของน้องชมพู่
คุณพ่อคุณแม่ก็มีการทำบุญครบร้อยวันที่บ้านน้องชมพู่
มีการเชิญมีการนิมนต์พระสงฆ์เจ็ดรูปมาร่วมทำพิธี
มาจากวัดถ้ำภูผาแอก อันนี้เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมา ที่บ้านน้องชมพู่นะคะ ครับ
แล้วก็นอกจากพระที่วัดถ้ำภูผาแอกเนี่ยยังมีพระจากวัดภูหลวง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นวัดในหมู่บ้านกกอกเนี่ยค่ะมาประกอบพิธีทางศาสนา
ซึ่งก่อนที่พระจะเริ่มสวดมนต์ทำพิธีเนี่ยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่รวมถึงคนในครอบครัวแล้วก็ชาวบ้าน
ทั้งในและนอกพื้นที่ที่มาร่วมในงานทำบุญวันนี้เนี่ยก็มีการเอาข้าวเหนียวมาใส่บาท
ก็เป็นไปตามประเพณีหลังจากนั้นก็ช่วยกันจัดเตรียมอาหารถวายพระค่ะ
อาหารวันนี้ก็มีทั้งขนมจีนแกงเขียวหวานมีลาบหมูมีไก่ทอด
ส่วนทางด้านคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยนะคะก็เตรียมชุดสีขาวหนึ่งชุด
ชุดสีชมพูหนึ่งชุดแล้วก็มีรองเท้าแตะมีสีทาเล็บมีนมเปรี้ยว
ซึ่งเป็นนมเปรี้ยวรสที่น้องชมพู่ชอบแม่น้องชมพู่เนี่ยก็เอาของที่เตรียมไว้ถวายพร้อมกับเครื่องสังขทานเจ็ดชุด
แล้วหลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็ได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่
แล้วก็นำน้ำที่กรวดมาเทลงพื้นดินตรงต้นชมพู่ที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ
เพื่อที่จะฝากบุญไปกับพระแม่ธรณีให้กับน้องชมพู่
ซึ่งงานในวันนี้เนี่ยนะคะมีคนมาร่วมงานเยอะค่ะ
อกจากนั้นก็ยังมีตำรวจฝ่ายสืบสวนมาร่วมงาน
รวมถึงพี่อุ๊บวิริยะเนี่ยนะคะก็มาถึงที่บ้านกกอกแล้วมาร่วมงานด้วย
ยังมีทนายรัชพลสิริสาครที่นำพระเสน่ห์ขุนแผนไอ้ไข่มาร่วมทำบุญ
แล้วก็ให้เป็นที่ระลึกกับผู้ที่มาร่วมงานนี่นะคะ

แล้วก่อนที่แม่น้องชมพู่เนี่ยมีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะ
บอกว่าสำหรับวันครบรอบร้อยวันของน้องชมพู่
แม่ก็ยังหวังว่าตำรวจจะสามารถจับตัวคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่ได้
ตัวคุณแม่เองก็ไม่ได้มีความวิตกกังวลอะไร
มั่นใจการทำงานของตำรวจชุดนี้
ทีนี้ก็ถามคุณแม่เหมือนกันเรื่องที่ลุงพลไปกรุงเทพไปปรึกษาทนาย
คือพอเราถามไปเนี่ยคุณแม่น้องชมพู่บอกว่า
ขอแม่ไม่พูดได้ไหมขอแม่ไม่ออกความเห็นเรื่องนี้ได้ไหม
อันนี้คือบรรยากาศที่บ้านน้องชมพู่ที่กกอกมุกดาหารนะคะ
ส่วนลุงพลป้าแตนบ้างค่ะคุณผู้ชมวันนี้
ลุงพลทั้งป้าแตนไม่ได้ไปร่วมงานทำบุญร้อยวันน้องชมพู่
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะลุงพลป้าแตนเนี่ย
จังหวัดเพชรชบุรีจุดที่ไปเนี่ย
เป็นจุดที่หมอปลาเคยจุดทูบไหว้ขอพระอยากรู้ไงคะว่าใครทำร้ายน้องชมพู่
เสร็จแล้วหมอปลาก็จะพาทั้งลุงพลป้าแตนไปปล่อยหอยขมไปปล่อยปลา
เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่
คือจุดนี้เหมือนกับจุดที่ปกป้องลุงพลว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะทั้งลุงพลทั้งป้าแตนเนี่ยนะคะก็ยังอยู่กับหมอปลา
หมอปลาเนี่ยจะพาลุงพลจากเพชรบุรีจะพาไปที่อุทยานราชพักษ์
อยากที่จะพาไปไหว้สิ่งที่เป็นมหามงคลของประเทศไทย
แล้วหมอปลาก็บอกด้วยนะไม่ได้มีนัยยะอะไร
แค่อยากให้ลุงพลหมดทุกข์หมดโศกแค่นั้นเอง
อันนี้คือตารางของลุงพลป้าแตนแล้วก็หมอปลาช่วงวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของความคืบหน้าทางคดีเราก็ไปสอบถามตำรวจเหมือนกัน
เพราะว่ามันก็ผ่านพ้นล่วงเลยมาเนี่ยโอ้โหร้อยกว่าวันแล้วนะคะ
ตำรวจก็ยืนยันบอกว่าตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนหาตัวคนร้าย
เดี๋ยวหลังจากนี้จะเชิญคุณหมอศักดิ์สิทธิ์บุญยลักษณ์ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มงานนิติเวช
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลราชธานีซึ่งเป็นหมอที่ผ่าพิสูจน์ศพน้องชมพู่คนแรกเนี่ย
ให้มาสำรวจเส้นทางขึ้นภูเหล็กไฟอีกเส้นหนึ่งนะเพราะว่า เคยขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่
แล้วก็เชื่อว่าน้องชมพู่เนี่ยน่าจะเดินขึ้นเขาเองไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพามาลองเดินขึ้นเขาอีกรอบนึงแล้วเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจที่ทำคดีเนี่ยก็มีการมาถอด memory card จากกล้องหน้ารถของน้าเสริมน้าเสริมเนี่ยเป็นน้าเขยน้องชมพู่นะที่บ้านอยู่ติดๆกันเนี่ยแหละค่ะ
คือมาถอดเมมโมรี่การ์ดจากกล้องหน้ารถเอาไปตรวจสอบเพราะว่าทางตำรวจบอกว่ายังไม่เคยตรวจรถของน้าเสริมมาก่อนเลย
น้าเสริมก็แสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะให้ความร่วมมือกับตำรวจแล้วล่าสุดที่ทีมข่าวของเราถามก็ปรากฏว่าจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะ
เมมโมรี่การ์ดนั้นเนี่ยมันใช้การไม่ได้เสียมาสองปีแล้วแล้วตำรวจก็ยืนยันด้วยบอกว่าณตอนนี้ ยังไม่ได้ออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้เลย
ตำรวจบอกนะคะบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงอะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่เกี่ยวข้องกับคดีแล้วก็ การทำบุญครบร้อยวันของน้องชมพู่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะครับ